อีกหนึ่งเหตุการณ์ต้องตามล่าหาตัวคนก่อเหตุเหมือนกันค่ะ
หนุ่มเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งคนหนึ่งนะคะถูกพบเป็นศพอยู่ในทุ่งนา
แต่สภาพเนี่ยโอ้โหเขี้ยมหดมากเพราะว่าถูกของแข็งทุบเข้าที่หน้าจนตายอะค่ะ

เบื้องต้นเพื่อนที่เลี้ยงเป็ดอยู่ด้วยกันหายตัวไป
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเกิดขึ้นที่ที่พักคนเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งอยู่ที่ตำบลพลับพลาอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ตำรวจสภเชียงขวัญพอได้รับแจ้งเหตุปุ๊บนี่ก็รีบลงพื้นที่มาเลยนะคะ
พบศพนายธนพลดวงจันทร์อายุสามสิบสี่ปี
หน้าเนี่ยยุบเข้าไปเลยค่ะเพราะว่าถูกของแข็งกระแทก
ปากและใต้คางเป็นแผลชะกันยาวประมาณสักห้าเซนติเมตรลึกสี่เซนติเมตร
ฟันหน้าทั้งบนและล่างหักประมาณสองถึงสามซี่เสียชีวิตอยู่ข้างเต็นท์ที่นอน
ใกล้กันมีจอบด้ามเหล็กอยู่ในกอไผ่มีท่อนไม้ที่เอาไว้ทำหลักคอกเป็ดไล่ทุ่งยาวประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรอยู่ด้วย
ในที่เกิดเหตุมีร่องรอยการทำอาหารและขวดเหล้าขาวอยู่นะคะตำรวจรวบรวมทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานแล้ว
ชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณไม่น้อยกว่าแปดชั่วโมงก็ส่งต่อร่างไปผ่าชนะสูตรหาสาเหตุอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลจังหวัดร้อยเอ็ด
เราส่งคุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่นะคะ ไปเจอนางวันเพ็ญค่ะ เธอเป็นเจ้าของเป็ดไล่ทุ่งนี่แหละ
ก็พาไปชี้จุดเกิดเหตุอุ้ยเลือดยังกองอยู่เลยอะค่ะตอนที่ไปถึงอะครับ
นางวันเพ็ญเล่าบอกว่าวันพุธที่ยี่สิบเมษายนเนี่ยจ้างคนงานมาดูแลเป็ด
ให้ค่าจ้างอยู่ที่เดือนละหกพันบาทมีข้าวมีน้ำให้กินฟรี
ผู้ตายเนี่ยเดินทางมาจากนครสวรรค์นะคะก็ทำงานด้วยกันได้ประมาณเดือนนึงละ
แต่เธอบอกเธอก็ไม่ได้รู้จักมักจีอะไรมากมายหรอกนะก็ไม่ได้รู้อายุ
ไม่ได้รู้ที่อยู่ก็คือจ้างมาทำงานอะ แล้วก่อนเกิดเหตุเพิ่งรับคนงานเข้ามาใหม่
ชินกรอายุประมาณหกสิบปีเป็นคนลบบุรี ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าอาจจะเป็นผู้ก่อเหตุ
เพราะหลังจากที่เกิดเหตุนายชินกรหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
สำหรับตัวพี่เองคิดว่าคนผู้ต้องสงสัยในการก่อเหตุครั้งนี้

ก็เราก็คาดว่านะคาดว่าน่าจะเป็นคนที่รับมาใหม่เพราะแกหายไป

สองคนเจอกันเมื่อวานเนี้ยฮะเขาดูเหมือนเข้ากันได้ไหม
หรือว่าเขากลัวจะมาแย่งงานหรืออะไรอย่างนี้กันหรือเปล่า?
ไม่ใช่ค่ะเพราะปกติคนเลี้ยงเป็ดก็จะใช้สองคนสามคนอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว

คนเก่านี่ก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบชอบมีเรื่องชอบอะไรกับ
ไม่ค่ะแกดีนะคนเก่าก็ดี
ไม่งั้นหนูไม่กล้าทิ้งคนงานหรอกค่ะไม่งั้นไม่กล้าทิ้งให้อยู่
เพื่อนคนงานอีกคนนึงที่เลี้ยงเป็ดอยู่ข้อตรงข้ามก็เล่าให้ฟังนะคะ
เพื่อนคนงานคนนี้ชื่อวิชัยเขาบอกเขากับคนตายเป็นคนนครสวรรค์เหมือนกัน
ก็เดินสายรับจ้างเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งมาด้วยกันสิบปีแล้ว
ถ้าถามถึงลักษณะนิสัยของคนตายก็เป็นคนดีนะ
บุคลิกนิ่งเงียบไม่ได้มีพิษมีภัยกับใคร
เขาเป็นคนแบบ คนไม่มีอะไรกับใครคนเฉยเฉยม
เขาไม่โวยวายไม่อะไรเขาไปนิ่ม

ส่วนทางด้านคนที่พบศพเป็นคนแรกนะคะไม่ใช่ใครที่ไหน
เจ้าของนาที่เกิดเหตุค่ะนายบุญรู้เขาบอกว่า
ก็ปกติแล้วเนี่ยเจ้าของเป็ดเขาก็จะพามาเลี้ยงเป็ดที่นาของเขาประมาณสักสองสามปีแล้วเป็นประจำ
เมื่อเช้าพอดีปั่นจักรยานมาผ่านที่นาเอ๊ะเห็นมันเป็ดแตกคอกเฉยเลย
คนงานนอนหลับหรือเปล่าก็เดินไปว่าจะไปปลุกซะหน่อย
เต็นต์แรกเอ้าไม่เจอใครเดินไปไปเต็นต์ที่สองยังไม่ทันได้เปิดเต็นต์เลยค่ะ
โอ้โหนอนแบบหน้ายุบอยู่เลย
เขาบอกเขาตกใจตัวสั่นรีบปั่นจักรยานไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเลยนะคะ
เขาบอกว่าถึงขั้นต้องให้พระไปรดน้ำมนต์ให้เขาเลยเขากลัวมาก
เพราะว่าสภาพที่เห็นเนี่ยมันโอ้โหมันเละจริงอะค่ะ
เขาบอกเลยว่าเดี๋ยวสงสัยคงจะต้องนิมนต์พระมาสวดเชิญดวงวิญญาณผู้ตายด้วยค่ะ
อีกบางมุมนั่นมุมมันตายนั่น ก็เลยเห็นมันนอนหงายอยู่สิ
รู้ตัวคนตายแล้วล่ะว่าเป็นชื่ออะไรอยู่ที่ไหนยังไง

ส่วนผู้ก่อเหตุตำรวจก็คาดการณ์เหมือนกันว่าน่าจะเป็นเพื่อนคนงาน
ที่รับมาหลังจากที่รับผู้ตายมาทำงานไม่นานแล้วก็หายตัวไปนี่แหละค่ะ
เรื่องต้นคิดว่าอาจจะดื่มเหล้ากันแล้วทะเลาะกันคาวงเล่า
ตอนนี้ชุดสืบสวนกำลังแกะรอยติดตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ